คุณผู้ชมคะไปที่ขอนแก่นกันหน่อยค่ะ

สองวัยรุ่นไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของพนักงานห้าง

เมื่อช่วงคืนของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

ลงโลกโซเชียลขายช่วยกันตามหา

ตอนกลางดึกของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะกล้องวงจรปิด
จับภาพได้คือมีวัยรุ่นสองคน

น่าจะประมาณสักระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปีค่ะ

รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวดำ

เขาก็เอาคลิปนี้ค่ะมาโพสต์ลงโซเชียล

รู้เบาะแสของคนขโมยรถเนี่ย

ระบุข้อความไว้แบบนี้ใครรู้จักเด็กสองคนบ้าง

คนแชร์กันเยอะเลยแล้วก็บอกว่า
เนี่ยเด็กสองคนนี้เอาจริงไม่ควรปล่อยนะ

ติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว

เดินทางไปพบกับเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์
ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาทำงานตามปกติ

ประมาณห้าทุ่มของวันที่สิบหกธันวาคม

ทีนี้เดินออกมาอีกทีหนึ่งตอนตี๒
ก็ตกใจอ้าวรถมอเตอร์ไซค์ฉันหายไปไหน

แล้วก็พบว่ามีสองวัยรุ่นนี้ค่ะมาขโมยรถไป

ไปแจ้งความกับตำรวจภูทรชุมแพร
ให้ติดตามตัวสองวัยรุ่นมาดำเนินคดีโดยเร็วนะคะ ครับ